ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ทีมคณะที่จะแถลงความคืบหน้า
การผ่าชนสูตรศพคุณแตงโมรอบที่สองพร้อมอยู่แล้วนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์อยู่ที่นั่นแล้วนะครับเชิญเลยครับ
ถ้าไม่เงียบเดี๋ยวเราก็จะ

ไม่มีไมค์ มันไม่ใช่สถาน

ไม่ได้มีมา

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศการเตรียมตัวที่จะแถลงนะครับ
ว่าในเวลาสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมง

ศกกระทรวงยุติธรรมนะครับที่นั่งด้านซ้ายที่ลุกขึ้นข้างหลังเนี่ยนะครับ
ท่านเหล่านี้คือที่คณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นนะฮะ
ตามระเบียบของกระทรวงยุติธรรมในการที่จะผ่าชนะสูตรนะฮะ ค่ะ
วันนี้ก็จะมีคุณหมอจากสามโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐสามแห่งที่เป็นผู้ผ่าศพ
ก็คือโรงพยาบาลจุฬาลงกร
โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังการแถลงกันสดๆเลยนะคะ ครับ กราบ สวัสดี สื่อมวลชนที่รักและเคารพ อย่างยิ่งครับ
ผมได้รับมอบหมายจากพระท่าน สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้เป็นหัวหน้าคณะในการที่จะ ร่วม การ ผ่าพิสูจน์ศพ น้องแตงโม ในวันนี้นะครับ

อะไรไปแล้วบ้างนะครับ
เนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการประชุม
โดยมีคณะกรรมการ

หมอวรวีนะครับเป็นประธาน คณะกรรมการในการผ่าพิสูจน์นะครับ
แล้วก็มีแพทย์จาก

โรงพยาบาลรามาแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬา
แพทย์จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
และมีทันตแพทย์ ที่เข้ามาร่วมผ่าพิสูจน์ในครั้งนี้ด้วย
เพื่อให้ครอบคลุมถึงประเด็นที่ มีความต้องการของคุณแม่น้องแตงโม
ซึ่ง ได้ยื่นเรื่องเข้ามาที่กระทรวงยุติธรรม ได้ดำเนินการดังกล่าว
ตลอดจนมี อาจารย์หมอนะครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
เป็นผู้สังเกตการณ์
และมี น้อง ตะเต๊ะนะฮะเต๊ะใช่ไหมเต๊ะสัตวัฒน์
แล้วก็มีทนายกฤษณะนะครับที่เป็นตัวแทนของคุณแม่เข้าร่วมในการ รับฟัง
และก็มี ผู้บังคับการ นิติ

เวชวิทยาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ เข้ามาร่วมในการที่จะ
ชี้แจงเกี่ยวกับ การดำเนินการ ในเรื่องการผ่าพิสูจน์
แล้วก็มีการบรรยายสรุปให้ทราบว่าได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับ

แม่น้องแตงโมได้มีข้อสงสัย
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานในกรอบของ การตรวจพิสูจน์ศพ
ของแม่น้องแตงโมของน้องแตงโมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
อาจจะด้วยความที่วันนี้ ฟอร์มาลีนเข้าไปในจมูกเยอะไปหน่อย
นะครับ ก็ต้องบอกว่า วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ที่ต้องเข้าไปดูเรื่องนี้นะครับ
เอาละครับก็จดเอาแล้วกันนะครับ
สิ่งที่ คุณแม่นะครับมีความประสงค์อยากให้เราตรวจพิสูจน์ก็คือ
บริเวณที่ศีรษะโดยรอบของ ผู้ตาย

บริเวณลำคอ ผู้ตายที่สวมสร้อย
บริเวณหน้าอกใต้ลำคอ
บริเวณบาดแผลที่ขา
บริเวณบาดแผลบริเวณน่องและข้อพับทั้งสองข้าง
บริเวณเล็บมือทั้งสองข้างของผู้ตาย
บริเวณแผ่นหลังของผู้ตาย
บริเวณหลอดลมของผู้ตาย
บริเวณอวัยวะเพศของผู้ตาย
เสื้อผ้าที่ผู้ตายสวมใส่ในวันเสียชีวิต
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณแม่น้องนะครับได้
ร้องขอให้ สำนักงานสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมดำเนินการ ตรวจพิสูจน์
ตลอดจนข้อสังเกต ที่จะต้องมีการเพิ่มเติมเข้าไปในบางประเด็นเพื่อ
ให้คลายสงสัยด้วยนะครับ
อาจารย์หมอคุณหญิงพรทิพย์ก็ได้กรุณา แนะนำด้วยนะครับ
ในบางจุดที่ต้องมีการตรวจพิสูจน์
ดังนั้น เราก็จะวางไทม์ไลน์ในการที่จะบอกว่า
หลังจากที่มีการชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบว่าวันนี้เนี่ย
มีอะไรบ้างที่พอที่จะแจ้งให้ทราบได้บ้าง
และในบางประเด็นก็อาจจะต้องใช้เวลาเพราะเนื่องจากว่า
เราจะต้องนำสิ่งที่วันนี้ผ่าพิสูจน์เนี่ยเข้าตรวจสอบในห้องแล็บอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นก็จะรอเรื่องของผลสรุปรายงานของคณะแพทย์อีกครั้งหนึ่งด้วย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเวลากระชั้นชิดมากก็ต้องรอให้แพทย์แต่ละท่านเนี่ย
ได้สรุปว่าวันนี้ท่านได้ดำเนินการตรวจพิสูจน์ในแต่ละท่านอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็รับรองลายมือชื่อไว้นะครับ
โดยท่านประธานหมอวรวีก็จะเป็นคน สรุปประเด็นในเรื่องของ
รายงานการตรวจพิสูจน์ในวันนี้
หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของกรอบการทำงานในเรื่องของการ ตรวจสอบ
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านก็จะเป็นคนติดตามผล
และเราก็วางกรอบไว้ว่า ภายในสองสัปดาห์นี้
ทุกอย่างที่เราดำเนินการไป จะต้อง ได้คำตอบแล้วแล้วเสร็จ
ในกรณีเรื่องของการตรวจพิสูจน์นะครับ
ดังนั้นก็จะให้สื่อมวลชนได้รับทราบว่า
เราได้เร่งเร่งและดำเนินการที่จะ ทำต่อให้นะครับ
ส่วนบางประเด็นที่ ใน สิบเอ็ด ข้อ
อาจจะมีบางเรื่องที่ไปก้าวล่วงของการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะดำเนินการได้
เนื่องจากว่า กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้เรา ทำได้ นะครับ
เพราะฉะนั้นในบางเรื่องก็อาจจะต้องสอบถามจากทางพนักงานสอบสวน ต่อไป
หรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องดำเนินการ ต่อไป
เพราะฉะนั้นเราก็คือหนึ่งในส่วนหนึ่งของ จิ๊กซอว์เรื่องหนึ่งที่จะ ให้เกิดความ กระจ่าง
ในเรื่องที่พี่น้องประชาชน สงสัยนะครับ
ดังนั้นวันนี้ก็จะให้นะครับ
แพทย์ที่บางท่านนะครับที่ตอบในมุมที่ท่านสามารถชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบได้บ้างนะครับว่า
อะไรที่มันสามารถชี้แจงได้ทันที นะครับ
ก็เดี๋ยวคงจะให้ทาง รองท่านท่านประธานนะครับในฐานะเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ ชี้แจงในขั้นตอน
แต่กะว่าจะให้แพทย์ที่วันนี้เนี่ยสามารถตอบในเบื้องต้นได้บ้างเนี่ยคือประเด็นอะไรนะครับ
ขออนุญาตนะครับก็ในส่วนของการชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองวันนี้นะครับ
ต้องเรียนทาง ทางทุกท่านให้ทราบก่อนนะครับ
การชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ไม่เหมือนกับการชันสูตรศพครั้งแรกนะครับ
วันนี้สิ่งที่ตามที่ท่าน เลขารัฐมนตรีได้นำเรียนนะครับ ก็คือว่าเราได้มีการประชุมร่วมกับทางผู้ผ่าชันสูตรศพครั้งแรก
ก็คือสถาบันนิติเวชวิทยาเกี่ยวกับประเด็น เรื่องของการผ่าชนะสูตรศพครั้งแรกนะครับ
แล้วก็ได้ร่วมกับทางคณะกรรมการในการผ่าชนสูตรนะครับ
ทำการตรวจชันสูตรศพนะครับ โดยการเริ่มต้นก็คือเราดูจากลักษณะภายนอกทั้งหมดนะครับ
ดูเรื่องของบาดแผลที่มีการเกิดขึ้น ให้ตรวจพร้อมกับในกรณีของการตรวจเจอในครั้งแรกนะครับ
อันที่สองก็คือตรวจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายหลังตายนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ทราบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงภายหลังตาย
การเปลี่ยนแปลงภายหลังตายที่มีการเน่าของของของร่างกายนะครับของคุณแตงโมนะครับ ก็มันจะมีบางส่วนที่มันไป
ทำให้เกิดความคลางแคลงสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงภายหลังตายนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของบาดแผลหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงภายหลังตาย
ก็จะมีการตรวจแล้วก็การตัดเนื้อเยื่อนะครับเพื่อไปทำการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ
นอกจากนี้ก็ตามประเด็นที่ทางคุณแม่ได้ ได้ได้ส่งผ่านท่านเลขารัฐมนตรีมานะครับ
ก็ได้ทำการตรวจลงไปเฉพาะจุดนะครับเช่นบริเวณของอวัยวะเพศนะครับ
บริเวณของบาดแผลต่างๆบริเวณของหลอดลมนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เรียนเชิญท่านทันตแพทย์ จากทางคณะคณะ ทันตแพทยศาสตร์จุฬานะครับ
เพื่อมาทำการตรวจฟันนะครับ ในกรณีที่มีประเด็นในเรื่องของการบาดเจ็บของฟันหรือไม่นะครับ
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ได้มีการ เปรียบเทียบภาพถ่ายทางรังสีนะครับ
โดยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะดูเรื่องของการบาดเจ็บเกี่ยวกับกระดูกนะครับ
แล้วก็กระโหลกศีรษะต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
จากการตรวจทั้งหมดก็วันนี้ได้ทำการตรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่าผล ในเรื่องของการชันสูตรศพเนี้ย
พอพูดเลย ต่อให้ที่หมอก็ต้องเกี่ยวตัว ผมไม่ เห็นไหมเขาอยากรู้แล้ว

จากที่ท่านประธานวรวีได้กรุณาพูดแล้วนะครับ
ก็ในเรื่องของการที่วันนี้พบอะไรบ้างนะครับ
ก็อยากให้อาจารย์หมอพรทิพย์นะครับได้
ได้ชี้แจงให้ทราบในแต่ประเด็นที่
อย่างน้อยที่สุดก็เป็นตัวแทนของทาง

ก็อาจารย์ได้กรุณาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบ

ไม่ได้เข้าไปก้าวไก่นะเอามาทำให้สิ่งที่สื่ออยากรู้
เรื่องแรกเลยนะคะก็คือ
คุณหมอจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้เห็นศพคนแรก
ลูกตาปกติ ไม่มีบาดแผล ไม่มีลักษณะการเน่าที่ไม่เท่ากันสองซีก
นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
มันมีความเปลี่ยนแปลงหลังตายของศพที่ขึ้นจากน้ำ
และมันไปค้างอยู่ที่โรงพักก่อนจะไปถึงสถาบันนิติเวช
และภาพที่หลุดมันเป็นภาพที่อยู่ในรถ

หมอได้ดูภาพของคุณหมอจากทุกคนด้วย
ได้ดูของสถาบันนิติเวชและก็ได้ดูการผ่าศพซ้ำ
สรุปว่าฟันเนี่ยครบค่ะ
ไม่มีรอยช้ำไม่มีบาดแผลใด
หนังศีรษะกระโหลกศีรษะไม่แตก

แต่สมองเนี่ยเราต้องดูภาพของสถาบันนิติเวช
ซึ่งในครั้งนี้สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการตรวจอย่างละเอียด

เขาตรวจละเอียดและครบถ้วนนะคะอย่างเยี่ยมเลย
เพียงแต่ว่าเขามีระเบียบ ที่ไม่ให้ หมอเข้าไปฟังได้
เขาก็เลยพูดให้ทนายซึ่งทนายอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
เพราะฉะนั้นประเด็นแรกจบนะคะ
ฟันอยู่ครบค่ะนะคะ
อาจจะมีสิ่งที่หายไปไม่เกี่ยวกับเรื่องบาดเจ็บ

แล้วเราก็ได้คนที่มาดูเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์คณะทันตแพทย์เลยนะคะ
สองก็คือศีรษะไม่มีบาดแผล
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ใครห่วงเรื่องถูกรัดคอบีบคอ
จากภาพถ่ายครั้งแรกก็จะเห็นว่าตาเนี่ยไม่มีจุดเลือดออก
คือไม่มีลักษณะของการขาดอากาศ
มันก็เป็นตัวช่วยตอบในสิ่งที่ ไม่ได้ผ่าวันนี้นะคะแต่มัน
การประมวลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ถัดมาก็คือเรื่องของ บาดแผลที่ขา
ซึ่งบาดแผลที่ขาเนี่ยเราคงทำอะไรใหม่ไม่ได้
แต่ว่าการมา ร่วมกันดูในครั้งนี้ ทำให้เราเห็น
เห็นความชัดของบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ นะคะซึ่งตรงนี้ คงจะต้อง ให้พนักงานสอบสวน
คุยกับคุณหมอคณะกรรมการชุดนี้กับนิติเวช
เพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นบาดแผลที่ สวย
หมายความว่ามีความมีลักษณะเฉพาะนะคะที่จะบอกได้ว่าน่าจะโดนอะไรมาประมาณนั้นนะคะ
เรื่องของ การล่วงละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้ก็ตรวจให้หมดแล้ว

นะคะ มีเรื่องใหญ่ ๆ อะไรอีกนะ อาจารย์คะเรื่องกระเพาะปัสสาวะนี่คือสามารถดูได้ละเอียดไหมคะวันนี้
ปัสสาวะดูจากรูปถ่ายที่สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการถ่ายไว้อย่างละเอียด
แล้วก็ชัดเจนค่ะว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันมันไม่ได้เต็ม
แต่มันก็บอกอะไรไม่ได้ค่ะมันบอกอะไรไม่ได้
เนื่องจากศพมันก็เน่า เพราะฉะนั้นในทางนิติเวชทุกคนต้องเข้าใจว่า
มันไม่ได้เห็นปั๊บบอกได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เหมือนกับการเห็นบาดแผลใหญ่เนี่ย
ว่าจะเกิดจากใบพัดไหมแน่นอนมันไม่เหมือนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ นะคะ
รามาแล้วก็ธรรมศาสตร์แล้วก็สถาบันนิติเวชเราเห็นบาดแผล
เพราะทุกคนห้ามถาม มันเป็นเรื่องในคดีค่ะ
แต่ว่าผ่านไปก็คือให้พนักงานสอบสวน
ช่วยกรุณามาคุยกับคุณหมอ
เพื่อที่จะเอาไปดูว่ามันเกิดจากอะไร
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าบาดแผลตรงขาเนี่ยเท่าดูจากสภาพแล้วมันสวยเกินไป มันมันดูสวยเกินไปอย่างเงี้ยอาจารย์ถ้าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันเกิดมีโอกาสที่จะเกิด

ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่แผลใหญ่นะ เป็นแผลอื่น
เพราะฉะนั้นรบกวนสื่ออย่าลงไปในรายละเอียด
แต่บอกว่าการมาดำเนินการในครั้งนี้
มันทำให้ได้ประเด็นแล้วก็ต้อง
ขอบคุณการชนสูตรครั้งแรกที่ชัดเจนว่า
แผลใหญ่เกิดขึ้นก่อนเสีย
ชีวิต นะมันก็ทำให้แคบเข้าแต่

พนักงานสอบสวนกับพิสูจน์หลักฐานน่าจะตอบได้ค่ะ
แล้วก็รายละเอียดอื่นๆจะเป็นอาจารย์หมอนะคะจากทั้งทุกทุกสถาบัน

ประเด็นที่มีคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ
กระดูกร่างกายกับบาดแผล ก็
ได้ดูทั้งหมดแล้วนะครับก็แล้วก็
โดยเฉพาะยิ่งก็มีคุณหมอสลาวุฒิ
ก็ได้เปิดดูในรอยบาดแผลที่มีอยู่ว่า
มีร่องรอยการแตกหักหรือบิดหรือไม่
ก็เห็นทั้งโครงสร้างเลยว่ายังไม่มีร่องรอยของการแตกหัก
หรือการบิ่นของกระดูกแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้คือจากที่เห็นด้วยตาไว้ก่อน
อันนี้คือเจอจากที่เราเห็นก่อนนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็คงรอผลจากรายงานแพทย์อีกสักครั้งหนึ่งว่า
แพทย์ได้สรุปอะไรไว้ไว้แล้วบ้างนะครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของท่าน

จะได้เข้าใจว่าจากนี้ต่อไปมันจะเดินไปสู่กระบวนการใดบ้าง
ท่านก็จะได้ติดตามผลการดำเนินการตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
ญาติฝ่ายคุณพ่อ ประสานกับคุณแม่แล้วก็มีหนังสือ

ก็ร่วมสังเกตการณ์ก็นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง

คุณเต้ต่อเลยค่ะว่าเท่าที่คุณเต้ได้เป็นตัวแทนของทางญาติฝ่ายคุณพ่อมาดูในวันนี้เนี่ยเรา
เรามีข้อสงสัยอะไร ไหมคะ ในส่วนของ
ข้อสงสัยที่เกี่ยวกับคดีผมอาจจะไม่สามารถกล่าวได้ทั้งหมดนะครับ
แต่ผมขออธิบายให้คนเข้าใจว่าผมมาทำอะไร
นะครับก็คือว่าในส่วนของครอบครัวของคุณแตงโมเนี่ย
ก็คือฝั่งคุณพ่อและคุณแม่นะครับ
จริงแล้วทั้งสองฝั่งก็ได้ติดตามคดีนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ

แต่ว่าด้วยอายุด้วยการที่เขาดิวกับสื่อไม่ได้

เคยมีสื่อบุกเขาไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ นะครับ
มันก็เลยเป็นจุดที่เขาได้ประสานกับอาจารย์ทงชัยนะครับ
ว่าจะมีใครได้สักคนหนึ่งไหมที่จะเป็นตัวแทนครอบครัวนะครับ

จริงก็ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเลือกผมอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ
แล้วก็เมื่อมีการประสานเสร็จนะครับแน่นอนครับ
ก็ต้องมีประสานกับทางคุณแม่นะครับ
ก็คือทั้งสองฝั่งมีหนังสืออนุญาตยินยอมให้ผมเข้าร่วมสังเกตการณ์
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับ

แต่ว่าคำตอบต่างที่เป็นเนื้อหาหลักเนี่ย

เขาเรียกว่าเฉพาะจุดที่ผมสามารถเข้าไปได้ตามข้อบังคับทางกฎหมายนะครับแล้ว
ก็ได้รับทราบข้อมูล ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์
กับตัวคุณแตงโมเองนะครับและเมื่อเป็นประโยชน์กับตัวคุณแตงโมนั้น
ถือว่าเป็นประโยชน์กับคนในครอบครัวนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการในส่วนของข้อกฎหมายต่อไปครับ จากที่ตัวเองไม่มีข้อมูลหรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องชันสูตรศพครั้งนี้ได้ฟังคณะกรรมการแล้วรู้สึกว่าเป็นไปในทิศทาง บวกไหมครับ
นั่นคือนะฮะการแถลงข่าวหลังจากได้ผ่าชนะสูตรไปแล้วนะครับ
ผลอย่างเป็นทางการนะครับก็รอสองสัปดาห์

ก็เป็นไปอย่างที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้ทำมาแล้วล่ะ
เรายังติดตามกันอยู่ที่นั่นต่อนะคะแต่วันนี้